คดีน้องจีน่าเด็กหญิงวัย๑ขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ตอนนี้นะฮะจะมีการนำตัวของนายอาผะไปทำแผนประกอบคำรับสภาพ
และที่สำคัญต้องหาตัวผู้ร่วมขบวนการ
ในขบวนการที่เขาเรียกว่ามีใบสั่งมีออเดอร์เด็ก
หรือไม่ก็เป็นการนำเด็กไปขาย
หรือไม่ก็เป็นการเรียกค่าไถ่จากผู้ปกครองของเด็ก

พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินผู้การจังหวัดเชียงใหม่
ได้เดินทางมาประชุมติดตามคืบหน้าของคดีน้องจีน่า
ร่วมกับพันธ์ตำรวจเอกนัทพลแก้วกำเนิด
ภูมิกับการสพแม่แตงแล้วก็ทีมสอบสวนทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หรือว่านปภภาคห้าก็นำรถตู้สองคัน
พร้อมเจ้าหน้าที่ประมาณสิบนายเข้ามาจอดเตรียมพร้อม
ในสพแม่แตงผิดไปจากทุกวันนะฮะ
ที่มีการประชุมจะไม่มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษมาด้วย
แต่วันนี้มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภภาคห้ามาด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยคุยกันคาดการณ์นะคุณนะ
คาดการณ์ว่าจะมีการนำตัวนายอาผะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพณจุดเกิดเหตุ
โดยเฉพาะบริเวณกระท่อม
เพราะว่าจุดเกิดเหตุบริเวณกระท่อมเป็นจุดที่ตำรวจยังคงสงสัยอยู่
สรุปแล้วนายอาผะนำตัวน้องจีน่าไปไว้ตรงไหนกันแน่
ไปไว้ปากถ้ำตามคำสารภาพของนายอาผะ
แต่ฉะไหนน้องจีน่าถึงไปอยู่กระท่อม
ดังนั้นมันก็เลยเป็นความเคลือบแคลงสงสัย
ที่ต้องคลี่คลายคดีให้ได้ว่ามีขบวนการหรือไม่นะครับ
ส่วนการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่ถูกนายอาผะพาดพิง

ก็คือลุงยายแล้วก็พี่สาวของยายของน้องจีน่านะครับ
แต่ว่ามีรายงานว่าทั้งหมดอาจจะไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
เนื่องจากยังไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยง
แล้วก็เรื่องของคำให้การของนายอาผะ
ที่ค่อนข้างจะวกวนไปมานะครับ
ก่อนหน้านั้นก็มีการพาดพิงลูกเลี้ยงซึ่งเป็นผู้หญิงไปแล้ว

เขาก็พาดพิงไปถึงคนนู้นคนนี้
ทั้งลุงทั้งป้าทั้งหมอผีทั้งอะไรด้วย
ก็คือสามคนที่ไปเจอน้องจีน่าเป็นชุดแรกนี่แหละค่ะ
มีรายงานนะครับว่าตำรวจได้แจ้งข้อหากับนายอาผะสามข้อหานะครับ
ก็คือข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดา

และข้อหาบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชนาจักร
โดยไม่รับอนุญาตตามพรบคนเข้าเมืองนะครับ
เมื่อวานในช่วงที่นำตัวนายอาผะจะไปสอบสวนต่อนะฮะ
ทางด้านของนักข่าวของเราโอ้โหรวมถึงสื่อทุกสื่อเลย

นายอาผะไม่ได้เปิดปากพูดอะไรผ่านไมค์นะครับ

ใช่ค่ะนี่ตั้งแต่ที่เกิดเหตุมา
เนี่ยนายอาผะก็โดนเค้นสอบแบบต่อเนื่องเลยเหมือน กันนะคะใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าคำให้การของเขาก็วกไปวนมา
คือตำรวจต้องฟังคำให้การทั้งหมด
แล้วก็ต้องเอาหลักฐานอื่นมาประกอบด้วย
แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องเมื่อสักครู่ที่คุณสืบสกุลบอก

เรื่องนี้เนี่ยคือนายอาผะเขาก็ให้การรับสารภาพเนี่ยนะคะ
บอกว่ามีคนบงการให้ลักพาตัวน้องไป

และทีนี้ค่ะนายอาผะก็บอกด้วยนะบอกว่าที่มาบงการ
เนื่องจากว่าน้องจีน่าเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู
คนที่เขาบงการเขาก็อยากได้น้องจีน่าอยากเอาไปเลี้ยงดู

ทีนี้ตำรวจบอกว่าเรื่องของคนบงการว่าจ้าง

คนร้ายจะต้องเป็นคนใกล้ชิดด้วย
พอนายอาผะเอาตัวน้องจีน่ามาปั๊บ
ก็เอาไปส่งมอบให้กับคนว่าจ้างคนบงการ
หลังจากนั้นเขาก็ดูแลน้องจีน่าอยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ

ทีนี้พอเรื่องมันเป็นข่าวเรื่องมันแดงขึ้นมา

เจ้าหน้าที่มาตามหาน้องเนี่ยก็เป็นร้อยละ

คนร้ายก็เลยทำทีเอาน้องจีน่าไปไว้ที่กระท่อม
เพราะว่ากระท่อมนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันนะ
ว่าจุดตรงนี้เคยไปค้นหาแล้ววันก่อน
แล้วก็ไม่เห็นเจอตัวน้องจีน่าเลย
ทีนี้คุณผู้ชมตั้งแต่เกิดเรื่อง
จนมาถึงตอนนี้ตำรวจมีการเรียกบุคคล
ที่ต้องสงสัยไปสอบแล้วสิบสามคน
คนมีใครบ้างเดี๋ยวไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะคะ
คนแรกเลยเนี่ยคือนายอาผะนั่นแหละที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เอาตัวน้องจีน่าไปส่วนอีกสามคนต่อมา
คือนางนาคาจูเป็นคุณป้าน้องจีน่า
นายจบูสือเป็นน้าน้องจีน่าแล้วก็เพื่อนบ้าน
ที่สามคนนี้ไปเจอน้องจีน่าในกระท่อมบนดอย
ส่วนผู้ต้องสงสัยสามคน
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เอาตัวไปตรวจสอบอีกนะคะ ครับ
นายสุริยะนางมาลีคือคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
รวมถึงพี่ชายของน้องจีน่าก็คือน้องจูเนียนั่นเอง
กู้ภัยกู้ภัยที่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์วิบากอะค่ะ
ไปหาน้องในจุดตรงกระท่อมนี่แหละ
แล้วยังบอกอยู่เลยว่ากระท่อมตรงนั้นก็ยังนั่งพักกันอยู่เลย

รวมถึงลูกเขยลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยง

นายอาผะซัดทอดลูกเลี้ยงผู้หญิงเนี่ย
ว่าเนี่ยเป็นคนสั่งอุ้มเด็กแต่พอตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าลูกเลี้ยงผู้หญิงไม่เกี่ยวข้อง
เลี้ยงผู้หญิงบอกว่านายอาผะก็เหมือนพ่อเลี้ยงชอบพูดไปเรื่อย

คือแบ่งเป็นกลุ่มชัดเจนเลยนะคุณนะ
กลุ่มที่เขาบอกว่าต้องเรียกมาสอบ

กลุ่มที่ถูกตัดไปแล้วก็คือลูกเขยลูกสาวเนาะ

กลุ่มกู้ภัยกันไว้เป็นพยานนะครับ
ส่วนพ่อและแม่แล้วก็น้องจูเนียเนี่ย
คือต้องกันไว้เป็นพยานอยู่แล้วล่ะนะครับ

แต่อีกสองกลุ่มที่น่าสนใจ

ที่เป็นป้าเป็นลุงเป็นหมอผีเป็นหมอดูอะไรเนี่ยนะฮะ

ตำรวจชุดสืบพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ก็เดินเท้าจากตรงกองอำนวยการสวนแยกแม่แตง

เพื่อไปจุดที่เจอตัวน้องจีน่า
แล้วจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ชุดสืบเนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเดินเท้าเข้าไป
ไปตรวจสอบพิกัดเรื่องโทรศัพท์มือถือ
คือไปตรวจสอบสัญญาณมือถือของคนร้าย

มาเป็นส่วนหนึ่งในการคลี่คลายคดีด้วย

คือนายศิละจะยอวัยห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าของบ้านหลังนี้เขาอยู่เป็นบ้านหลังสุดท้าย

เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตุลาคมปีหกสามปีที่แล้วเนี่ยนะ
มีครอบครัวชาวมงค์ประมาณ ห้าหก คน
ติดต่อขอเช่าบ้านเพื่อที่จะอยู่
แล้วก็จะปลูกขิงก็คิดค่าเช่า
ทั้งปีนะคุณผู้ชมคิดปีละ สี่พัน บาท
ครบกำหนดเช่าคือตุลาคมหกสี่
ทีนี้ตั้งแต่น้องจีน่าหายตัวไปเนี่ยนะ
ครอบครัวมงค์ที่เขาเคยเช่าบ้าน
ก็ย้ายออกจากบ้านไปทั้งหมดเหมือนกัน

มันยังไม่หมดสัญญาเช่าเลยมันหมดสัญญาเดือนหน้า

อันนี้เจ้าของที่เขาให้เช่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งไม่ได้มีการบอกให้รู้เลย
ช่วงที่น้องจีน่าหายไปจนมาเจอตัวน้องอยู่ที่กระท่อม
รวมถึงเส้นทางที่ชาวบ้านเจอตัวน้องจีน่าเนี่ยนะ

แต่ทีนี้ไม่พบความผิดปกติอะไรค่ะ
เพราะว่าตัวเจ้าของเขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย
คือบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นพิกัดที่สำคัญนะ
ถ้ามีขบวนการที่จะเอาน้องจีน่าไปที่กระท่อมเนี่ยนะ
ถ้าไม่เดินผ่านก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน

แต่ปรากฏว่าคนในบ้านนี้คือเป็นคนนอกพื้นที่ที่มาเช่า

เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลย
ว่าจะเป็นเส้นทางที่พาน้องจีน่าขึ้นไปนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของบ้านที่ให้เช่าหน่อยนะคะ

ไม่ได้เห็นเป็น ได้เห็นเป็นระยะ
ตั้งแต่พบตัวตั้งแต่น้องหายไปได้
ชาวมงค์ได้คุยกับชาวมงค์ลูกบ้าน

ไปร่วมกับ เทศบาล แม่แตง
ไปก็เดินรอบสวนของผู้ใหญ่ด้วยครับ
ผ่านบ้านนั้นขึ้นไปผ่านตรงจุดเส้นที่
ผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับไป

ได้ยินเสียงเด็กได้ยินเสียงผิดปกติไหม เขาไม่ได้ยินเลยวันนั้น
ไม่ได้ยิงอะไรนะ
เจ้าของบ้านหลังสุดท้ายก่อนไปถึงกระท่อมนะฮะ

ไม่มีทางนะที่เด็กจะวิ่งหรือเดินขึ้นไปที่กระท่อมของเขาได้
ขนาดเขาเดินไปที่กระท่อมของเขาเองเขายังเหนื่อยเลย
แล้วเขาก็ไปกระท่อมหลังนี้เมื่อนานมาแล้วนะครับ
ช่วงที่สามารถทำไร่ทำนาอะไรได้เนี่ยนะฮะ
เจ้าของกระท่อมนะบอกว่าไม่ผีก็คนนี่แหละ
ที่พาน้องจีน่าไปที่กระท่อมของเขานะฮะ
นี่คือทั้งในส่วนของบ้านหลังสุดท้าย
แล้วก็อีกคนคือเจ้าของกระท่อมที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นี่คุณเรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้การแต้มนะ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ว่าจะต้องมีคนที่ไปดูแลน้องแน่นอน
เพราะว่าเด็กวัยนี้ปกติเขาก็จะต้องมีการขับถ่ายใช่ไหม
ฉี่ต่างแต่แล้วเด็กเขาไม่สามารถจัดการได้เอง
ต้องมีคนคอยช่วยดูแลอยู่แน่นะคะ
หมู่บ้านชุมชนนี้เขาไม่ได้นับถือผีนะ

ใช่ค่ะคดีที่น้องจีน่าโดนอุ้มตัวไปเนี่ยนะคะ
มันเป็นคดีที่สร้างความหวัดกลัวให้กับคนในหมู่บ้านเหมือนกันนะ

ผู้ใหญ่วิชัยจะซาบอกว่าชาวบ้านเองเขาเครียด
เขากังวลเขาก็รู้สึกหวาดระแวงแล้วก็กลัวด้วย
เพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
แล้วเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกเล็กเด็กแดงในหมู่บ้านด้วย
เพราะว่าบ้านที่หมู่บ้านนี้นะเกือบทุกหลังคาเรือนนะคุณผู้ชม
มีลูกเล็กอยู่บางบ้านมีลูกเยอะด้วย
อยู่กันห้าคนหกคนเด็กชาวบ้านเขาก็เลยเป็นห่วง
ไม่รู้ว่าลูกหลานใครจะถูกอุ้มไปแบบน้องจีน่าอีกไหม
ทีนี้หลังจากนี้ค่ะก็จะมีการประชุมหารือกัน
กับทั้งทางอปพรแล้วก็ชรบหมู่บ้านอาสาสมัครต่างๆเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะหาแนวทางวางแผนดูแลสอดส่องเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ยังไม่จบนะเรื่องของคดีน้องจีน่าเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวถ้าวันนี้มีการนำตัวไปทำแผนจริงแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะ
ก็คุณผู้ชมรอติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ
เพราะว่าในช่วงของข่าวเที่ยงเรามี ยาวไปถึงบ่ายโมงครึ่งเลยนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้นะครับ